วันนี้อย่างที่ทราบดีว่ามีฝนตกหลายพื้นที่

แล้วก็ส่งมาเอาใจช่วยพี่น้องชาวปากช่องที่โคราชนะฮะ

เขาบอกว่าเป็นน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบสิบปี
จิตอาสาตำรวจทางหลวงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ในพื้นที่เทศบาลปากช่องอำเภอปากช่องนะครับ
ถูกน้ำจากเขาใหญ่เนี่ยเป็นน้ำป่า
ไหลทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะฮะ
ก็เอาไปออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
เช่นเดียวกันกับที่ตำบลขนงพระนะครับ
บ้านท่ามะนาวบ้านพึ่งหลวงบ้านโป่งประทุน
รวมไปถึงเทศบาลปากช่องเองนะฮะ
กู้ชีพกู้ภัยก็ต้องไปอบพยพประชาชนออกมาจากพื้นที่นะครับ
บ้านเรือนรถยนต์จมน้ำเสียหายจำนวนมากทีเดียวนะฮะ
ครั้งนี้ปากช่องเขาใหญ่โคราชเอง
หนักที่สุดในรอบสิบปีนะครับ
ทีมร่วมกับตันยูนะฮะนำโดยคุณไทย
นำเรือห้าลำไปช่วยขนย้ายสิ่งของออกมาจากบ้าน
รวมไปถึงย้ายคนชะลาผู้ป่วย
เด็กออกมาจากบ้านอย่างคุณป้าคันนี้กอดร้องไห้เลย
เห็นคุณไทยลุยน้ำไปโผล่กอดทั้งน้ำตาแบบนี้ดีใจมีคนไปช่วย
แล้วก็มีนักร้องลูกทุ่งคุณก้องห้วยไร่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ไปช่วยเวลาชาวบ้านเขาเดือดร้อนก็ไปบ่อย
ไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เป็นชาวอีสานเหมือนกันด้วย
ขณะที่ชาวบ้านก็บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักมากนะสิบปีแล้วไม่เคยเจอแบบนี้เลย
แม้จะเคยเจอน้ำท่วมแบบนี้ตอนปีห้าสามแต่มันก็ไม่แรงไม่เยอะเท่านี้
เพราะว่าครั้งนั้นน่ะคืนเดียวมันก็ลดหมดแล้วแต่ครั้งนี้มันนานเป็นวันวันกว่าจะลงไปเนี่ย
แม้มันจะ ลงไปแล้วแต่ว่าก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ทางจังหวัดเองก็ยืนยันว่าจะไม่มีมวลน้ำระลอกใหญ่แล้วมาสมทบอีก
แล้วฝนยังตกอีกหรือเปล่านะฮะก็ยังจับตาดูอยู่
ที่น่าเป็นห่วงก็คือบริเวณชุมชนประปาและชุมชนหนองสาหร่าย
ซึ่งน้ำยังท่วมสูงโดยเฉพาะชุมชนหนองสาหร่ายเนี่ยอยู่ใกล้กับลำคลอง
ซึ่งเป็นคลองลำตะคองนะทำให้มวลน้ำเนี่ยไหลไปรวมกัน
แล้วก็ไหลก่อนที่จะลงสู่เขื่อนลำตะคองเนี่ยอันนี้น้ำเยอะนะฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยบนเขาใหญ่เองในพื้นที่อำเภอปากช่องฝนตกน้อยลงแล้ว
ไม่ได้มีมวลน้ำจากเขาเนี่ยนะฮะไม่น่าจะหนักแล้วนะฮะ

เปอร์เซ็นต์ได้ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านรายงานเข้ามานะคะว่าตอนนี้โคราชฝนไม่ตกนะ
ไม่ตกแล้วนะฮะก็ไม่น่าจะมีน้ำสะสมบนเขาใหญ่เยอะ
แล้วก็ไม่ลงไปที่บ้านบริเวณของประชาชนแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาในการระบายอีกสักประมาณหนึ่งวัน
คืออย่างที่คุณปุ้ยบอกว่าถ้าวันนี้ฝนไม่ตก
สถานการณ์ในวันนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
แต่ถ้าในช่วงบ่ายคล้อยไปหลังจากตอนที่เราอ่านข่าว
ฝนตกอีกก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่าจะมีมวลน้ำไหลไปสมทบอีกหรือไม่
ให้กำลังใจนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่รีบเร่งให้ความช่วยเหลือนะ
เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวโคราชนะคะ
เมื่อกี้ก๊อฟบอกว่ายังไงนะถ้าฝนไม่ตกใช่ไหม